ว่าเราจะตามติดนะคะพี่ตลกท่านนี้นะคะ

ทุกครั้งที่ไปวัดพี่ออชรโอ้โหเอาแต่ความสุขเอา

โดยครั้งนี้นะคะพี่อรชรของเรานะคะจิกวิกสีทองไปเลยค่ะสวยมากนะคะ
ที่วัดตะเคราะห์จังหวัดนครสวรรค์นั่นเองค่ะ
ซึ่งเป็นวัดที่มีวิหารเก่าแก่อายุเกือบหนึ่งร้อยปีนั่นคุณผู้ชม
ซึ่งภายในนะคะก็เต็มไปด้วยพระที่ปั้นด้วยมือของหลวงพ่อริ้วค่ะ เป็นคน สร้าง ใช่ไหมคะ
ตามภาพเลยค่ะเห็นบรรยากาศเห็นแบบนี้แล้วนะคะ
พี่ออนซอนบอกเลยรู้สึกเย็นสบายจริงค่ะ
อย่างที่ทราบกันนะคะว่าการไปวัดทำบุญของพี่อรชรแต่ละครั้งนะคะ
ก็ต้องมีตัวเลขติดไม้ติดมือกลับมาด้วยค่ะ
โดยพี่อรชรของเรานะคะพร้อมด้วยสมาชิกร่วมทริปบุญค่ะ

ตั้งอยู่หน้าบริเวณองค์หลวงพ่อริ้วนั่นเองค่ะ
ซึ่งพี่อรชรก็ได้ลูกปิงปองล้วงออกมาค่ะได้เลขสี่
เพื่อนพี่อรชรได้เลขเจ็ดตามที่เห็นหน้าจอนะคะ
รวมกันก็คือเจ็ดสี่สี่เจ็ด

มีมาฝากทุกวัดคุณผู้ชมคิดดูนะ